เราดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่
ให้อยู่อย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรี

เดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ
อันนี้เราให้พร้อมหน้าที่
ในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง
เพราะประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ประเทศแรกที่มีสัดส่วนประชากร

ดังนั้นการเกิดบำนาญประชาชน
จึงทำให้เราจะแก้ไขปัญหาสังคมผู้สูงวัยได้อย่างยั่งยืน
ผู้สูงวัยมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพวันละหนึ่งร้อยเดือนละสาม

ให้สร้างสุขภาพเราคิดครบวงจร
เราจะมีศูนย์สร้างสุขภาพชุมชน

จะลดภาระค่ารักษาพยาบาลวันนี้

จากที่เริ่มต้นเนี่ยนะคะ

เมื่อเขาแข็งแรงเขากลับมาทำงานได้
จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
เพราะมันจะเป็นกำลังซื้อที่เติมเข้าไปใหม่

เดือนละ สามหมื่น ล้านบาท
จะโตขึ้น ห้าถึงเจ็ด เท่าจาก เงินจำนวนนี้ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้คนแก่กลับมาทำงาน

เพราะว่าเศรษฐกิจฐานรากสำคัญที่สุดคุณจอม ขวัญ ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจฐานรากโตไม่ได้เพราะมันคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะ

เศรษฐกิจฐานรากโตได้
เศรษฐกิจทั้งประเทศถึงจะเจริญได้

เราโอนเงินสดให้เพราะคนแก่ต้องกินต้องใช้ทุกวัน

บำนานประชาซึ่งอยู่ในตัวเดียวกันกับที่บอกของผู้สูงอายุไหมคะ สามพัน บาทต่อเดือนอายุหกสิบขึ้นไป
โอเคอันนี้คืออยู่ในหัวข้อของเบี้ยผู้สูงอายุ
แต่ไม่เป็นไรแต่คุณหญิงถือว่านี่เรียกว่าบำนานประชาชน
ค่ะแล้วแล้วและยืนยันว่า โครงการนี้เนี่ย นะคะแต่อะ
คิดครบรอบคอบ กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่าโครงการของพรรคอื่น
และยังสร้างสุขภาพที่ดีลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ฝุ่น
กับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้ เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน